เลยเรื่องของทองที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะ
ว่าคุณผู้ชมเคยเอาทองไปจำนำร้านทองไหม

ต้นเรื่องก็คือมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่า
เอาทองไปจำนำร้านทองปรากฏว่าไม่ได้ทองคืน
จะไปขอคืนจะไปถ่ายคืนเนี่ย

แต่ว่าของกรณีคนต้นเรื่องเนี่ยคือเขาได้ทองคืนแล้วนะ
แม้จะยังไม่ได้ไปตรวจสอบดูว่าน้ำหนักมันครบหรือเปล่า

เพราะว่ามีผู้เสียหายอีกไม่ต่ำกว่าหกราย
ที่ยังไม่ได้ทองคืนจากร้านนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ และล่าสุดวันนี้เขาบอกว่ามีเหยื่อโผล่มาเพิ่มอีก ห้า ราย คือรวมๆแล้วตอนนี้มีคนที่ยังไม่ได้ทองคืนจากร้านนี้เนี่ย สิบเอ็ด รายแล้วอะนะคะ นี่แหละค่ะ คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรายืนคุยอยู่นะคะ
กับหนึ่งในผู้ที่เข้าไปใช้บริการร้านทอง
ที่เป็นกระแสอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้แหละค่ะ

ชัยเจริญสกุลชาวบ้านย่านประชาอุทิศ
วันนี้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสนราชบุรณะ
เพราะเป็นหนึ่งในลูกค้าที่นำทองไปฝาก
ร้านทองดังกล่าวแล้วกลัวว่าจะไม่ได้คืน

ออกมาทางหลายช่องทางเลยเนี่ยนะคะคุณธงชัยบอกว่าตัวเองนำกำไรทองหนักสองบาท
ไปฝากไว้ที่ร้านนี้ พอเห็นข่าวทางโทรทัศน์ ค่ะ
รู้สึกไม่สบายใจแล้วโอ๊ยฉันจะได้คืนไหม อ่า
จะได้คืนไหมก็เลยพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปที่ร้าน
แต่เบอร์โทรที่ร้านให้มาไม่สามารถติดต่อได้ อ้าว
และเหมือนจะปิดเบอร์ไปด้วยก็เลยขับรถไปดูที่ร้าน
ปรากฏว่าร้านก็ปิดไม่สามารถสอบถามข้อมูลใดจากใครได้เลย
ก็เลยมาแจ้งความนี่แหละค่ะเอาไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนนะคะ
ฟังเสียงของหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ ใกล้บ้านสะดวกไม่เคยเห็นนะ ในชีวิตไม่เคยจำนำครั้งแรก โทรไปแล้ว
ปิดทิ้งไงเหมือนเบอร์เนี้ย เบอร์ศูนย์สองที่ร้านเขาเนี่ยปิดทิ้ง ปิดทิ้งปั๊บก็เลยขับรถออกมาดูที่หน้าร้านบอกว่าร้านร้านปิดอีก ก็เลย ดูข่าวก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า อ๋อค่ะเป็นใครเขาก็คงห่วงแหละว่าจะได้คืนไหมนะเจออย่างนี้เข้าไป
ซึ่งคุณทงชัยบอกว่ากังวลมากที่สุดขณะนี้ก็คือกลัวจะไม่ได้ทองคืน
เพราะจากที่พูดคุยกับตำรวจยังมีคนไม่ได้ทองคืนอีก

แต่ในใจลึกยังหวังว่าทองของตัวเองน่าจะยังอยู่ที่ร้านอยู่ค่ะ

ลงพื้นที่ไปที่ร้านทองเองเลยนะคะ
พบว่าวันนี้ร้านทองยังคงปิดประตูเงียบ

นี่แหละค่ะจากนั้นผู้สื่อข่าวของเราก็เลยสอบถามชาวบ้าน

แล้วก็เอาคลิปในโลกโซเชียลให้ดู

ว่าผู้หญิงในคลิปที่ใส่เสื้อสีเทานั่นแหละ
เจ๊หมวยเป็นคนคนเดียวกับเจ้าของร้านเลยนะคะ

แหล่งข่าวรายนี้ระบุว่าส่วนตัวรู้จักกับร้านนี้เป็นอย่างดี
เพราะบ้านแฟนอยู่ใกล้กับร้านทองร้านนี้
ประกอบกับแม่ของรุ่นน้องก็เคยเป็นพนักงานที่ร้านด้วย

และเมื่อประมาณสี่ปีก่อนมีการจำนำทองกับร้านนี้เช่นกัน

เพราะไว้ใจได้เป็นแม่ของรุ่นน้องก็ทำงานอยู่ที่นั่นด้วย
ผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่าแล้วมีโอกาสได้ดูคลิป

ผู้หญิงสองคนในคลิปเป็นใครเนี่ยนะคะ แหล่งข่าวจะตอบว่ายังไงอะ

แต่เมื่อตอนสมัยก่อนตอนที่ผมไปเคยไปร้านทองร้านนี้
ก็ตอนนั้นยังคอเขายังมีทองโชว์อยู่นะพี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบไม่มีเหมือนเหมือนในข่าวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเห็นร้านทองร้านนี้มีปัญหาไหม?

ไม่นะตอนนั้นไม่ไม่

ได้เห็นหน้าของผู้หญิงที่อยู่ในร้านไหมฮะ

ผู้หญิงที่อยู่ในร้านเนี่ย คือเจ้าของร้านหรือเปล่า
คนด้านซ้ายคนที่เถียงกับที่มีปัญหากับที่เจ้าเจ้าทุกข์เนี่ย ผมไม่แน่ใจ
แต่ว่าคนที่อยู่ด้านซ้ายที่ตัวอ้วนอวบๆหน่อยที่ไม่ค่อยพูดอะ ครับ

ใช่ครับผมเคยเห็นหน้าเขาอยู่ครับ อ่า
นั่นก็เป็นเสียงนะคะจากคนที่เขาบอกว่าเขาได้ดูคลิปแล้ว

อันนี้ก็เป็นคลิปต้นเรื่องที่มีการถกเถียงกัน
ใช่ค่ะคือผู้ชายเขาเอาทองสองบาทไปจำนำ
เขาจำนำขอแค่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วเขาจำนำไม่ถึงเดือน
พอเขามีเงินแล้วเขาจะรีบเอามาถ่าย
เขาต้องไปซ่อมรถอะไรประมาณนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเขามาหลายครั้ง

ถูกบ่ายเบี่ยงมาตลอดไม่อยู่ร้านบ้าง
คือมีเหตุผลมาอ้างเขาต่างนานา
เป็นหลักฐานแบบ อ่าและนี่คือสังเกตจากในตู้ทอง

มันน้อยมากถ้านับเป็นล้านทอง
ในตู้กระจกที่เขานั่งอยู่ก็ดูเหมือนจะไม่มีทองด้วย
ใช่ค่ะส่วนที่ผู้ชายที่เป็นแหล่งข่าว
ที่เราเปิดเผยเสียงไปเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่า
เจ๊หมวย เจ๊หมวยคือคนที่ วัน วันเทา

ไม่ใช่ คน คนคนเถียงนี่คือ ลูกจ้างคนนี้นะคะ พ่อ เสีย แล้วผม คื

คือคนนี้นะคะหลายคนที่ดูรายการถามตรง
เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ฟังเสียงเจ๊หมวย
แล้วเจ๊หมวยก็ยืนยันนะเดี๋ยวจะเอาทองมาคืน

แล้วก็จะเปิดร้านเมื่อไหร่ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เรื่องนี้ทางตำรวจสนราชบุรณะ

ก็เลยนัดผู้เสียหายทั้งหมดและเจ้าของร้านทอง
มาไกลเกลี่ยกันที่สอนออาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะคะ
ส่วนทองที่นายพีรพัฒน์ถาประดิษฐ์ต้นเรื่องที่ไลฟ์เฟซบุ๊กได้คืนไปเมื่อวานเนี่ย
ทางผู้เสียหายเขาบอกว่าเป็นทองเส้นเดิมนะ
แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้ไปตรวจสอบน้ำหนักเหมือนกัน
แต่ก็คืออุ่นใจแล้วได้คืนแล้วมีทองอยู่ในมือแล้วไง

จะเป็นแบบกรณีคุณดาวใช่ไหม

เขาบอกว่าเอาทองไปจำนำเนี่ย
พอกลับมาน้ำหนักมันลดลง
แล้วเอามาวัดดูความยาวมันลดลง